เจอกับเราสองคนผมชนะและคุณชิสานะครับ
เรื่องราวข่าวสารมีให้ได้ติดตามกันเยอะแน่นอนฮะ
เจอกันทุกวี่ทุกวันแบบนี้คุณผู้ชม

มีแต่เรื่องมากมายหลากหลายมาให้คุยกัน
ส่งข้อความไลน์มาคุยกันดีกว่านะ
ถ้ามีข้อมูลหรือว่าอยากจะคอมเมนต์อะไร

ส่วนในวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันมีเยอะ

ปาดคอแม่ยายและภรรยาเจ็บสาหัส
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ที่อุดรธานีก็ไม่แพ้กัน
เมื่อแก๊งเงินกู้สุดหอมเกริม
ควงปืนบุกบ้านลูกหนี้ประกาศศักดา
พร้อมยิงปืนขู่จนเด็กและคนแก่วิ่งหนีตายกระเจิง
โอ้โหเหตุการณ์ที่บอกเลยว่าเละ
นี่ครับรถกระบะนั้นขับไปตัดหน้ารถพ่วง
โอ้โหก็ชนกันเต็มเป่าแบบนี้

ในคู่กัดสะบัดข่าว
นี่คุณชิสาอีกไม่กี่วันก็จะวาเลนไทยแล้วนะ
สี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์

ผมจำได้ร้องคาราโอเกะยันเที่ยงคืนผัวไปตาม
ธรรมดาแหละแหมดิฉันก็ชอบเสียงเพลงไง
ชอบถือไมค์ร้องเพลงมีไฟส่องหน้า
เอาแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องเพลงที่จะเล่าให้ฟัง

ทำอะไรบางอย่างที่มันดูลับล่อ
หรือซุ่มตามเขาเนี่ยมันน่ากลัว

มันผิดกฎหมายอย่างเรื่องของเรื่องพ่อหนุ่มคนนี้
ตามขับรถมอเตอร์ไซค์ตามรถของนักเรียนนะครับ

เด็กน้อยเขาย่าน ลุงกันไงเพราะแห้งเผาเพราะแห้งหรอก
สิมาตามหนูเฮ็ดหยัง ลุงใหญ่แล้วเด้ค่ะ
หนูบ่อยากเว้าอิหยังหลายเด้อค่ะหนูสิไปโรงเรียน
ไปก็ไปด้วย แต่ว่าขออีกได้บ่ค่ะ

คันตามอีกหนูโทรบอกตำรวจอีหลีเด้อค่ะ มันบ่ถูกต้องค่ะ บ่ได้ตามเนาะ กะลุงขี่ตาม
อยู่นี่เด้ค่ะตั้งแต่พูนหนูบิดมาบักแห้งหนึ่ง โอ้ยอยาก บ่ให้จอดได้หรอคือบ่จอด บ่ค่ะตั้งแต่เที่ยวก่อนลุงก็ขี่รถมา ครับแล้ว บ่เป็นหยัง ค่ะก็ขอให้กลับเที่ยหลังลุงอย่ามาตามหนูแบบ
โอ้ก็ลุงก็ตามแบบนี้เด็กเขายาน
กลัว กลัว เนี่ยจนถึงกระทั่งบอกให้ลุงเลิกตามได้แล้ว เอ อ

ก็ลุงคนนี้ครับเล่นตามนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปีครับ
ที่เรียนอยู่ชั้นมห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
คนที่เขาส่งคลิปมาเขาถ่ายเอาไว้แบบนี้
หลังจากถูกผู้ชายคนนี้อายุรุ่นราวกับคุณลุงแล้วเนาะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามเธอไปถึงโรงเรียนสองครั้ง
สร้างความหวาดกลัวให้กับตัวเธอเป็นอย่างมาก
หลังเกิดเหตุผู้ปกครองก็พาน้องไปแจ้งความที่สพศรีสมเด็จก่อนครับ
นี่คุณชนะคุณผู้ชมล่าสุดตำรวจจับตัวชายคนนี้ได้แล้วนะคะ
ก็คือนายอำนาจพฤกษาสิทธิ์หรือเน่งคอตั้ง
อ่ามีชื่อมีฉายา ชื่ออะไรนะ

เน่งคอตั้งเนี่ยนะเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิ

บอกละเอียดหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถคันที่เกิดเหตุไง

แล้วก็มีการตรวจสารเสพติดด้วยนะคุณ

โอ้เน่ง เป็นเรื่องแล้วเน่งคอตั้ง
เน่ง เจ้าตัวก็เลยรับสารภาพแล้วคุณชนะ

เขายอมรับว่าเขาเสพยาเสพติดจริง
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าขี่รถจักรยานยนต์ตามนักเรียนจริง

เขาแอบเห็นเด็กคนนี้ตั้งแต่เรียนชั้นปฐมแล้ว

ชอบเอ็นดูเด็ก

ถ้าชอบคนในเครื่องแบบก็นู่นไปจีบตำรวจดูดิ

คือชอบมาตั้งแต่ปฐมถูกไหมคะ

ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามแบบนี้นะคะ

ก็เลยแอบรอดูแบบนี้ทุกวี่ทุกวัน

วันนี้มันน่ากลัวอันตราย

เน่งบอกว่าทำครั้งแรกเมื่อต้นปีที่แล้ว
แล้วครั้งที่สองเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย
แต่เน่งบอกเน่งไม่ได้คุยด้วยนะ
กระทั่งครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เน่งได้เจอ

เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหถือว่า
เขาเนี่ยอยากจะพูดคุยกับตัวน้องเขาเหลือเกิน

เห็นตามมาอย่างนี้หลายครั้งหลายคาแล้ว

โอเคไหมจบแค่เพียงเท่านี้นะ

ยังนะมันหักห้ามไม่ได้

เน่งชอบเน่งชอบอย่างนี้
ต่อไปนี้เน่งคงจะแอบดูน้องอยู่ห่างอย่างห่วง

ไม่ใช่กลัวน้องเขาจะกลัวหรือตกใจ

คุกคามแบบนี้น้องเขาก็จะต้องแจ้งตำรวจแหละ

อีกหนึ่งข้อหาคือยาเสพติด
นะเออเนี่ยมีปัญหายาเสพติดพ่วงมาด้วย

แต่ก็เป็นเรื่องที่เด็กวัยรุ่นสาวต้องระวัง
ถ้าเจอแบบนี้ถูกต้องแล้วที่แจ้งตำรวจนะคะ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เรื่องนี้ก็หูสุดแสนจะรับไม่ได้เหมือนกัน
คือลูกเขยเนี่ยนะคะเมาคลั่งแล้วก็อารวาสปาดคอแม่ยายกับภรรยาบาดเจ็บสาหัส
คุณชนะทำแบบนี้ต่อหน้าลูกสาวนะคะ
แล้วลูกสาวเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
เหตุการณ์มันเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ
โอ้นี่ช่วงที่แบบทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
ปัญหาครอบครัวเราก็เอามาให้คุณผู้ชมดูกันเป็นอุทาหรณ์เนี่ยนะคะ
ลูกสาวถ่ายคลิปนี้ไว้ในช่วงที่แม่ยายกับตัวของนายเพิ่มทรัพย์มะราศีอายุสี่สิบห้าปี
ผู้ก่อเหตุปาดคอเนี่ยเขาทะเลาะกันนะคะ
คือมันเป็นคลิปวินาทีไม่กี่ไม่กี่วินาทีก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะคุณ
ซึ่งพอเขาก่อเหตุปาดคอแม่ยายและภรรยาเนี่ยนะโอ้โหได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตะบนโนนรังอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
หลังเกิดเหตุแล้วตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดมาตรวจสอบเลยค่ะ
บ้านหลังนี้คุณสิดูค่ะเนี่ยคือคราบเลือดนะแต่ว่าเราก็ต้องเบลอสี
ไม่ให้มันเห็นถึงความน่ากลัวค่ะ คราบเลือดหยดเต็มไปหมดเลยคุณชนะ จริง
แล้วยังมีมีดปลอกผลไม้ตกอยู่ด้วยค่ะ
มีบาดแผลฉีกขาดจากคมมีดที่แขนขวาและต้นคอครับ
อีกรายนะครับนางรัตนาพรมราศีอายุสี่สิบสามปีภรรยาของผู้ก่อเหตุ
มีบาดแผลฉีกขาดจากของมีคมที่ต้นคอนั่นแหละ
ญาตินะครับได้นำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดก่อนหน้านี้แล้ว
คือเล่าไปก็หวาดเสียวไปคุณผู้ชม
ส่วนตัวในเพิ่มทรัพย์นะครับหลังก่อเหตุหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ร้านค้าซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปรวบตัวเอาไว้ได้นะครับแต่อยู่ในอาการที่แบบเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่ก็ลากตัวออกจากร้านค้าเพื่อควบคุมตัวเอาไว้ที่โรงพักไปแบบนี้แหละครับ
จริงๆ อุ้ย แล้วเนี่ยค่ะคนที่มาทำร้ายนี่ก็คือพ่อตานะ พ่อตาของนายเพิ่มทรัพย์นี่แหละ โมโหโมโหโมโห ทำกับแม่ยายทำกับภรรยาได้ยังไง นี่นี่เดี๋ยวเรา เออนี่ เออ เออ
โกรธแค้นแบบนี้ก็ต่อยเข้าไปที่หน้าหนึ่งหมัดเต็มก่อนที่เจ้าที่เนี่ยจะพาตัวออกไปค่ะ
สอบถามโดยรอบนะครับก็ไปเจอกับนางสาวชลดาอายุสิบแปดปีลูกสาวของนางรัตนาพรนั่นแหละ
เธอก็เล่าว่าเมื่อคืนพ่อได้มีอาการคุ้มคลั่งอารวาสโดยพ่อบอกกับตนว่าอยากยาอยากยาน่าจะเป็นยาเสพติดหรือเปล่า
แล้วก็โวยวายว่าแม่ไปมีคนใหม่พร้อมกับใช้มีดจี้คอแม่แต่แม่ก็ดิ้นหลุดแล้วก็หลบหนีไปได้นะตอนแรกนะ
จากนั้นช่วงสิบโมงของวันนั้นน่ะโอ้โหพ่อกลับมาอารวาสอีกครั้งนี้ทำร้ายแม่และยาย
ตัวเธอครับลูกสาวได้แต่หลบอยู่ในห้องเพราะกลัวจะถูกพ่อทำร้ายพอเสียงเงียบลงนะ
ตัวเธอจึงออกมาดูพบว่าแม่และยายนอนจมกองเลือดอยู่แล้วอะ
เลยต้องรีบโทรไปแจ้งตำรวจเพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือครับ
เกิดเหตุเหมือนพ่อเข้าใจว่าแม่มีคนใหม่อย่างนี้ค่ะ
แล้วพ่อก็เริ่มโวยวายตั้งแต่เมื่อคืน
แต่ก็เหมือนจะสงบลงแล้วแล้วมาเกิดเหตุอีกทีช่วงตีสามอะค่ะ
แล้วพ่อก็เริ่มเหมือนจะเอามีดคัตเตอร์จี้คอแม่
แล้วแม่ก็วิ่งออกมาทันแล้วก็เริ่มมีปากเสียงกันตั้งแต่ตอนตีสามเลยค่ะ
จนถึงยันเช้าเลยค่ะ แล้วก็มาเกิดเหตุช่วงที่แบบว่าเริ่มทำร้ายกัน
ก็ช่วงอะสิบโมงเข้าสิบเอ็ดโมงค่ะ พ่อก็เริ่มแบบเหมือนเอามีด
ปาดคอแม่แล้วก็ยายค่ะพ่อเขาน่าจะเมายาค่ะ
เพราะว่าหนูถามพ่อว่าพ่อพ่อเมายาหรือเปล่าพ่อบอกว่า
ยากูหิวอะไรกูกูอยากกินยากูอยากกินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็โวยวายแกก็บอกอยากกินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบ่อยค่ะเป็นมาตั้งแต่ตอนอยู่ตอนหนูอยู่มสองจนหนูอายุสิบแปดแล้วค่ะเป็นบ่อยแล้วก็แจ้งตำรวจมานี่บ่อย พ่อเป็นแบบนี้บ่อยไหม

เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบเหมือนภายในครอบครัวค่ะก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ฝากเป็นเคสตัวอย่างเลยค่ะว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะอยากอยากให้แบบ ครอบครัวทุกครอบครัวเลยนะคะ
อยากให้คิดเยอะๆนะคะในการแบบลองหรืออะไรก็ตามกับพวกยาเสพติดค่ะเพราะว่าผลที่ตามมามันจะเกิดเหมือนครอบครัว ค่ะ
น่าเห็นใจนะเล่าทั้งน้ำตาเลยครับ
สรุปได้ดีมากนะคุณผู้ชมใครที่กำลังเสพยาเสพติดดื่มสุราอยู่ฟังน้องไว้แล้วยิ่งถ้ามีลูกอยู่คุณอย่าทำเลยนะ
ไปดูเรื่องของอาการล่าสุดของผู้บาดเจ็บกันบ้างโล่งอกคุณชนะ ตอนนี้สองคนพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังคงต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะยังไงครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนั้นตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปที่สภ.เมืองร้อยเอ็ดเดี๋ยวรอก่อนรอให้ส่างเมาให้สติสตังกลับมา
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บต่อไป
อย่างนี้ต้องดำเนินคดีตามโทษไม่น่าจะเบาแล้วค่ะ
มาดูเรื่องของแก๊งทวงหนี้กันบ้างนะครับโอ้โหโหดมากมาก

ควงปืนบุกเข้าไปในหมู่บ้านของเหล่าบรรดาลูกหนี้
แล้วก็ยิงยิงยิงกราดไปทั่วในนั้นมีทั้งเด็กแล้วก็คนแก่
ต้องหลบหนีกันแบบกระเจิงเลยครับ
พี่พวกหนูกราบพี่ พี่ พี่ พี่ พี่หนูขอพี่ พี่พวกหนูกราบพี่ พี่พวกหนูกราบพี่ พี่ พี่ น้องอันนี้น้องพี่
เด็กพี่เด็กเด็กเขาไม่รู้พวกหนูพี่พี่ขอ

พี่พวกหนูขอพี่พี่พวกหนูขอ พี่ พี่อย่าทำ

พี่ขอพี่อยากพี่อยากพี่ พี่อยาก
พี่ พี่ฟังหนูก่อนพี่ พี่ฟัง

มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ บ้านเสียหายนะบ้านไหนบ้านคนอื่นนะไม่ใช่บ้านเรา
เนี่ยครับเข้าไปแล้วก็กลางมั่วไปหมดเลยครับ

เลยนะ โอ้โหบอกหนูขอหนูขอเถอะมาหยุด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

เขานะเขาบอกว่าเล็กเล็กเล็กออกมาไม่รู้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
แต่เรื่องของเรื่องคนชื่อเล็กเนี่ยเขาเข้าไปตามหาวัยรุ่นลูกชายของลูกหนี้ที่มีเรื่องกัน
เอาอย่างนั้นก็ต้องไปดูที่ต้นเรื่องล่ะค่ะ
ต้นเรื่องเนี่ยนะมันเกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้าน
ไปกู้ยืมเงินจากแก๊งนี้มาหนึ่งหมื่นบาท
ตกลงกันว่าจะผ่อนจ่ายวันละสองร้อยบาท
เธอก็จ่ายทุกวันไม่เคยขาดส่ง
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุแก๊งทวงหนี้ก็มาตามทวงหนี้ถึงที่บ้านลูกหนี้สาวรายนี้
แต่เพราะเอิญเพราะเอิญเป็นจังหวะที่ลูกหนี้รายนี้ไม่อยู่ไงคุณชนะ

ลูกชายก็บอกแม่ไม่อยู่บ้านนะพี่ให้กลับไปก่อนละกัน
เดี๋ยวผมจะบอกให้แม่โอนตังไปให้นะแต่แต่แก๊งทวงหนี้เนี่ยไม่ยอมไง
ก็มีปากมีเสียงกันสุดท้ายบานปลายเกิดการตะลุมบอลนะคะ โอ้แล้ว
ลูกชายของลูกหนี้สาวเนี่ยนะเขาก็มีญาติพี่น้องแถวนั้นไง
มาคอยช่วยเหลือแยกยายที่ได้ยินเสียงนั่นแหละ
พอมันเริ่มชุนละมุนอะมันก็ใครกับใครก็ไม่รู้ล่ะทีนี้
ถูกคุณส่วนแก๊งทวงหนี้นะไม่ยอมไงคุณชนะโทรค่ะ
โทรศัพท์เรียกพักพวกมากันเป็นสิบ
เนี่ยแล้วหนึ่งในนั้นมีคนชื่อแม็กซ์แล้วก็มาพร้อมกับมีดมีดสปาต้า
มีปืนมีไม้ขมแฝกด้วย มารบหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
มันชักจะมั่วตัวกันไปใหญ่แล้วคุณชิสาเขาบอกว่ามีเรื่องกันสี่รอบอะ
ภายในเวลาไล่เลี่ยกันเพราะคนหนึ่งโดนอีกคนก็ไปตามพวก
ไปตามพวกมาใส่อีกคนอีกคนก็ไปตามพวกมาไปไปมาอยู่อย่างนี้
ในขณะเกิดเหตุมีชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุ
มาช่วยห้ามปรามนะโอ้อย่าเลยหนูเอ้ยอย่าเลย
แต่มันไม่เป็นผลครับจนรอบที่สี่แก๊งทวงหนี้ควงปืนมาไล่ยิงดะ

ครั้งที่สี่เขามาจอดหน้าซอยจอดหน้าซอยแล้วเขาก็ยิงยิงลงมาเลยค่ะ
ยิงไล่ลงมาจากซอยเลย ยิงยิงต่อเลยค่ะ

หลบเลยค่ะ ก้อนหินอะไรโยนเข้าบ้านหมดเลย
บ้านที่อยู่กลางซอยเขาวิ่งกระเจิงทั้งเด็กทั้งคน

วิ่งหนีตายกันหมดเข้าบ้านกันหมดเลยค่ะ
มันประกาศเลยมันจะกลับมาล้างแค้นจะมาฆ่าให้หมดเลยทำอะไรมันไม่ได้
คุณผู้ชมลองฟังผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าถึงเหตุการณ์
ดูสิมันมั่วตัวขนาดไหนคือมันยิงยิงยิงมั่วไปหมดเลยครับ
แล้วที่นั่งอยู่น่ะนั่นคือผู้ที่เคาะร้ายคือเขาแบบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเลย
แล้วเขาพูดอีกนะว่าช่วงท้ายนะก่อนที่เจ้าพวกนี้จะกลับไป

แบบนี้คนที่เขาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เขาก็กลัวสิครับคุณชิสา
สิคุณชนะแบบนี้จะอยู่ได้ยังไงอะคะ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาแจ้งตำรวจให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะ
เดี๋ยวมันจะก่อเหตุอุกอาจกว่านี้โอ้โห
แบบนี้ชาวบ้านบอกขอแล้วกันนะคุณตำรวจนะ
ช่วยดำเนินคดีนี้ช่วยล่าตัวมามาจัดการหน่อย

จะยืมเงินกันก็ไม่ว่ากันหรอกตกลงกันให้ดี

แต่คนที่เป็นเจ้าหนี้คุณก็อย่าไปทวงหนี้แบบผิดกฎหมาย
มันมีกฎหมายอยู่เรื่องการทวง หนี้ไป ศึกษาให้ดีจะได้ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ อะ มาที่เรื่องต่อเนื่องกันหน่อย จำได้ไหมวัยรุ่นที่เขาปาระเบิดใส่ร้านขายลูกชิ้นน่ะ ไปศึกษากันไว้ใช่ ค่ะ อะเรื่องนี้ค่ะ อ้าวคนขายลูกชิ้นเขาบอกเฮ้ย
ฉันไม่เคยมีเรื่องกับใครแล้วมาปลาระเบิดใส่ทำไมเรื่องนี้ไงนะคะคุณผู้ชม

ไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ
นั่นสิมาแบบดังแรงโคร่มครั้งเดียวเลย

ภาพที่เห็นนี่เป็นวงจรปิดภายในร้านลูกชิ้นนะคะ
บันทึกเหตุการณ์ตอนที่ระเบิดเนี่ย

ทำให้ประตูกระจกร้านเนี่ยแตกทั้งบาน

จากนั้นไม่นานเนี่ยคุณผู้ชมลองไปดูนะ
เนี่ยภาพนี้สังเกตดีจะมีผู้ชายต้องสงสัย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากหน้าร้านสองคัน

ช่วงนี้มันเกิดขึ้นดึกหน่อยห้าทุ่ม
วันที่แปดกุมภาที่ร้านลูกชิ้นหมูแพร่งนาราสาขารัชดาห้วยขวาง
แถวปากซอยประชาอุทิศสิบสองย่านห้วยขวาง

ล่าสุดช่วงห้าทุ่มของเมื่อวานนะฮะ
ชุดสืบสวนสนห้วยขวางครับ

รายแรกนะครับเป็นผู้ชายอายุยี่สิบแปดปี
จึงยอมเดินออกมามอบตัวแต่โดยดี
ส่วนอีกคนเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
จับกลุ่มได้ที่บ้านเขาแถวย่านดินแดงครับ
อแล้วไปปลาระเบิดใส่ร้านลูกชิ้นทำไมล่ะ ตัวผู้ต้อง

อ้างว่าเก็บระเบิดปิงปองได้
คาดว่าเป็นระเบิดที่ผู้ชุมนุมย่านดินแดงเข้ามาซุกซ่อนเอาไว้
หรือทิ้งเอาไว้นั่นคือสิ่งที่ผู้ต้องหาเขาพูดนะ
แล้วจากนั้นเขาเอาเก็บใส่กระเป๋ากางเกง
ตั้งใจดีจะเอาไปทิ้ง
เก็บระเบิดได้จะเอาไปทิ้ง

แต่ระหว่างที่เดินทางขับขี่รถจักรยายนเขาอ้างว่า
ตอนผ่านที่ร้านนั้นน่ะเฮ้ยระเบิดมันล่วงจากเป๋า

มันล่วงเข้าร้านเขาพอดี
ไม่ได้ตั้งใจจะมีเจตนาไปทำให้ร้านเขาพังเสียหาย

ไม่เชื่อฮะ เบื้องต้นตำรวจเขาก็แจ้งข้อหา
ทำให้เกิดการระเบิดและทำให้เสียทรัพย์ไว้ก่อน

บ้านที่อยู่ใกล้เคียงเขาบอกโอ้ยมันน่ากลัว

ก็ยังมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ
แล้วเขาก็กลัวคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรเพราะว่ารักษณะของความเสียหายมันเหมือนจงใจ

แต่ก็ต้องย้ำอย่างนี้ถ้าสมมุติน้องเขามีเจตนาดีจริง
บอกเจ้าหน้าที่ไหมให้เจ้าที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเก็บไปทิ้งดีกว่า
ถ้าเกิดมันไม่ร่วงหล่นไม่เป็นระเบิดใส่ตัวเองทำไงทีนี้
เป็นเรื่องกว่าเดิมอันนี้เราก็ต้องย้ำเตือนเพื่อความปลอดภัยนะ
เรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับตำรวจสภแปลงยาวฉะเชิงเศร้า
ตามไปรวบตัวโจรรายนี้ได้ถามว่าเป็นโจรที่ขโมยอะไร
เป็นจอมโจรขโมยน้ำพริก
เอ้าคนนี้แหละครับนั่งสงบเสงี่ยมเจียมตัว
แล้วนั่งแอ่นตัวแล้วก็ยอมสารภาพแต่โดยดี
ผมนี่แหละครับจอมโจรขโมยน้ำพริก
ไปดูหลักฐานครับ คนคนนี้ครับ มา
เนี่ยฮะนายอนุรักษ์อับดุลละอายุสี่สิบปีผู้ต้องหาคนนี้
ที่ทำคดีลักทรัพย์ถูกตำรวจภูทรแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซา
จับได้นี่คือภาพในช่วงที่เขานั้นก่อเหตุ
ขับมาจอดตรงนี้แล้วยังไงต่อรู้ไหม
ค่ะเดินไปเดินไปโอ้ยเห็นมอเตอร์ไซคันนี้
แขวนบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ก็คือแขวนกระเป๋า

เขาก็เห็นแล้วอาจจะมีสิ่งของมีค่าแต่สิ่งที่เขาได้ไปด้วยนั้นก็คือ
คือ น้ำพริก น้ำพริกและมะม่วง
แล้วจริงนะเขาจะเอาไอ้ถุงที่ล่วงนั่นก็คือส้มตำ
แต่เขาเห็นมันล่วงล่วงพื้นแล้วอุ้ยสกปรกไม่เอาดีกว่า
ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยเลย
นะคะคุณผู้ชมทีนี้ไปดูผู้เสียหายกันหน่อย
ผู้เสียหายคือนางสาวพิญญพัฒน์สิริวัฒนาโชคนะคะ
อายุยี่สิบแปดปีบอกว่าในกระเป๋าสะพายใบนั้นมีโทรศัพท์มีทรัพย์สินหลายอย่างอะ

โทรศัพท์สมาร์ทโฟนสองเครื่องยี่ห้อดังเลยนะ
มีเงินสดกว่าสองหมื่นบาทรวมถึงเหรียญทาเวสวรรณสององค์ด้วย
ซึ่งหลังจากจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วเธอก็ขอทรัพย์สินกลับคืนมา

เพราะว่าคนร้ายใช้ไปจนหมดเหลือแค่สี่ร้อยเองคุณชนะ
โอ้โหได้เงินสดกลับคืนมาสี่ร้อยแล้วแล้วแล้วน้ำพริกอะ
น้ำพริกเป็นไงบ้าง น้ำพริกยังมีอยู่ไหม มัน สำคัญมันอยู่ที่น้ำพริกนี่แหละ ผู้ ต้องหาบอกว่าโอ้ยตอนนี้ตกงานก็เลยก่อเหตุแบบนี้เออเออเออ เห็นว่า ไปด้วย อุ้ยยัง ไงล่ะ
อยากจะได้ของของเขานั่นแหละของมีค่าที่อยู่ในกระเป๋าเขาก็หวังจะได้
แต่สิ่งที่ได้มาเพิ่มคืออะไร ไข่ไก่หนึ่งแผงข้าวสารแล้วก็น้ำพริกอีกหกถุง
นั่นไง เขาบอกว่า ช่วยให้เขาประทังชีวิตได้สามวันเต็มๆเขาถึงแม้ว่าจะได้เงินไปเยอะแต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากกินอย่างอื่นแล้ว
ตั้งแต่วันแรกที่ทานน้ำพริกไป เขาก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจกินอย่างอื่นเขากินน้ำพริกสามวันติดเลยครับ เป็นไง

เรียกได้ว่าเกลี้ยงเลยครับตอนนี้นะครับเรากำลังสืบสวนต่อว่าน้ำพริกยี่ห้ออะไรได้มาจากไหน
เรื่องของเรื่องของมีค่าทุกอย่างได้คืนเกือบหมดอะขาดแต่เงินสดที่หายไปบางส่วน
เงินสดนะคะเอาไปซื้อยาบ้าไงซื้อยาบ้ามาเสพ
อืมแต่เขาก็ย้ำว่าเขาตั้งใจขโมยแค่น้ำพริกแค่นั้น
ย้ำด้วยว่าน้ำพริกอร่อยคุณชนะ
โอ้โหคุณถึงอยากรู้ใช่ไหมเนี่ยว่าทำไมน้ำพริกอร่อยยี่ห้อไหนซื้อที่ไหนเนี่ย
ใช่โอ้โห ก็เห็นกินตั้งสามวันติด
เออเขาบอกเองว่าน้ำพริกอร่อยส่วนเงินที่เขาได้ไปก็เอาไปซื้อยาบ้า
อันนี้อันนี้เราจะเตือนใครดีล่ะเตือนทุกคนแล้วกัน

แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาคุณมีของมีค่าเวลาคุณแขวนเอาไว้ตรงกระเป๋าเนี่ย
ฝากเตือนกันเอาไว้นะครับพกตัวติดตัวไปได้ดีที่สุดครับ
ถูกคุณผู้ชมเรื่องราวบนท้องถนนเราก็อยากจะเตือนคุณผู้ชมเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะถ้าเราขับขี่บนท้องถนนแล้วอยากจะเลี้ยว
คุณคะไม่ใช่อยากเลี้ยวก็เลี้ยวนะต้องดูให้ดีไม่อย่างนั้นแล้วอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเละคุณชนะ เละละเอียดเลยคุณผู้ชมดูภาพอีก ครั้งหนึ่งนะคะ ใช่ ดูสิ
รถคันหนึ่งเป็นรถกระบะเนี่ยค่ะเหมือนกับเขากำลังจะเลี้ยวขวา
จู่เนี่ยรถใหญ่ค่ะ รถบรรทุกมาอย่างเร็วอย่างแรงชนไปเต็มๆอะค่ะ
คือเรื่องของเรื่องน่ะเขาอยู่เลนซ้ายสุดแล้วมันมีเกาะกลางถนนขวางเอาไว้ด้วย
ผมเข้าใจนะมันเป็นเลนที่แบบทางเดียวกัน
แต่คุณอยู่ซ้ายสุดแล้วจะขยับไปอย่างนั้นผมว่าดูแล้วเนี่ยไม่สามารถทำได้
มันกระชั้นเกินไป น่าจะเป็นการลักไก่เพื่อจะกลับรถหรือลักไก่เปลี่ยนเลน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณคิดว่ามันจะทำได้มันไม่ได้ไงคะ
มันจะเป็นอุบัติเหตุแบบนี้เพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันนะคุณผู้ชม
ทุกเสี้ยววินาทีนี่มีความหมาย
การตัดสินใจมีผลต่ออุบัติเหตุมีผลต่อชีวิตของคุณ
ขอบคุณคลิปนี้จากเพจตะกรวดขับรถกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งอุบัติเหตุแล้วกันนะครับฝากเตือนกันเอาไว้เรื่องของการขับขี่ย้อนสอนครับ
คือเห็นแบบนี้แล้วมันยิ่งกว่าย้อนสอนนะ เพราะอยู่ๆเนี่ยเข้าไปตรงกลางของของจุดที่มันเป็นจุดยูเทิร์นหรือว่าจุดที่จะเลี้ยวเนี่ย
ไปอย่างนั้นคือทำไปเพื่ออะไรถูกไหมเพราะเห็นอยู่ว่ารถเขามาเร็วมาก
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังจะขับเข้าไปแบบนั้นนะฮะ สุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุโอ้โหแล้วเนี่ยนอนนิ่งอยู่กลางถนนเลยครับ โอ้โห
มันอันตรายจริงนะคุณชิสานะ ใช่ค่ะคุณค่ะก็เป็นอุบัติเหตุที่เราเอามาให้ดูกัน
เตือนนะคะระมัดระวังด้วยนะคะใครจะขับขี่ไปไหนก็ต้องตั้งสตินะคะ
ระวังอุบัติเหตุขอบคุณคลิปนี้จากตะกรวดขับรถเช่นกันนะคะ
เปลี่ยนบรรยากาศมาขอโชคลาภกันบ้างดีกว่าเผื่อใครเบื่ออยู่บ้านอยู่บ้านแล้วอยากจะแบบ
ชาวบ้านเขาไปขอขอความโชคดีจากเด็กน้อยที่ถูกพ่อปู่แฝงร่างแล้วก็ให้เขียนให้

หก เออได้ครบ ครบแล้ว บ่พอแล้วบ่ปู สามตัวกับสองตัว อ๋อ ศูนย์สามหนึ่งกับเก้าหกพี่น้องครับ เก้าหกสามหนึ่งครับเก้าหกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้แท้ติปู แท้ แท้ โอ้ปูบอกอ้า

แบบว่าตัวบรรจงเขามีแต่เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัศน
อันนี้ตัวบรรจงเต็มหน้ากระดาษ
ถูกต้อง แล้วเขียนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ผมชอบอะไรรู้ไหม เออ
กองเชียร์ข้างหลังอะ โอ้โหยังก็เชียร์มวย
สมัครสมานสามัคคีพร้อมเพลียงกันเหลือเกินนี่
เวลาน้องเขาจะหลดปากกาลงไปเริ่มเขียนเริ่มเขียนศูนย์

เอามาอีกมาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำสมาธิก่อน
ปู่ขอทำสมาธิก่อน โอ้
ก็ว่ากันไปนะคุณชิสานะแต่ เรื่องของ เรื่องเนี่ยพอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปแล้ว แต่น่ารัก ดี
มีคนมาแสดงความเห็นมากมายเอาง่ายมาคอมเมนต์นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
คือสายที่ชอบอะเนาะชอบตัวเลขอยากได้แนวทางล้าบาน
ก็ ว่ากันไป ตามนั้น ล้า บานไทยล้าบานอะไรก็ว่าไป
บางคนก็ถามว่าเด็กนี่ถูกสิงร่างจริงเหรอ
แล้วปู่ที่มาสิงเป็นใครก็บางคนเขาก็มีคำถาม
แต่บางคนมาจับผิดเออบอกว่าหนูน้อยนี่แสดงสมบทบาทดี

เราเห็นแค่นี้เราไม่รู้ เออเรายังไม่รู้นี่
น้องเขาอาจจะมีองค์จริงก็ได้นะคะ
หรืออาจจะเป็นการฝึกเขียนเลขของเด็ก
แล้วปู่ย่าตายายก็เชียร์ก็ได้มันก็คิดไปได้หมดแหละ
ถ้าคิดไปในมุมนั้นก็ดี จริงไหมล่ะคุณเวลาเด็กเล็กอะเวลาเขาหัดเขียนนะเราก็ดีใจที่เด็กเขาเขียนได้กันแล้วก็สองหนึ่งสามแล้วก็ว่าไป คุณอย่าพูดอะไรเรื่อยเปื่อยไม่เอานะ
ดิฉันพูดถึงไทยรัฐสามสิบสองโอเค
เป็นช่องหนึ่งเดียวที่ควรดู ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมไปดูประเพณีโบราณกันหน่อยแล้วกัน
ก็บอกว่าหาดูได้ยากมากเลยครับ
ทั้งสั่นทั้งโยกแบบสุดตัวที่เห็นอยู่เนี่ย
เป็นประเพณีและพิธีกรรมโบราณของคนไทย
ที่สืบเชื้อสายมาจากกลุ่มชาติพันธุ์กวยกู
ที่อาศัยอยู่ที่บ้านโดดตำบลสำรงทาบอำเภอ
สำรงทาบจังหวัดสุรินทร์
พิธีกรรมออกที่จะไปทางเชื้อสายเขมรไหมคะ นั่นน่ะสิ
ผมอาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะชาติพันธุ์กวยกุย

เออเอาที่เห็นอยู่เนี่ยเขาก็มีชื่อพิธีกรรมด้วยนะ
ซึ่งเขาเรียกพิธีนี้ว่าพิธีแกนมอร์
เป็นพิธีที่รักษาอาการเจ็บป่วยทางใจ
ของคนในพื้นที่เขาบอกว่าทำอย่างนี้มาตั้งแต่โบราณแล้ว
อย่างในคลิปเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังขจัดปัดเป่า
สิ่งที่ไม่ดีที่แฝงร่างของชายคนนี้ให้ออกไป
แล้วคุณผู้ชมพิธีนี้นะเขานิยมจัดในช่วงเดือนมกราคม
ถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะ
การจัดพิธีนี้จะมีสามช่วงโอกาสด้วยกัน
คือหนึ่งคือรักษาอาการป่วยและเรียกขวัญคนป่วย

อย่างที่สองเหตุผลที่สองก็เป็นการเข้าทรง
เพื่อเสี่ยงทายปลอบขวัญให้คลายทุกข์ลง ครับ
หรืออย่างที่สามนะคะเป็นการเข้าทรง
เพื่อบูชาครูกำเนิดเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน
อ่านี่มีสามวัตถุประสงค์ก็แล้วแต่เหตุผลอะไร
แล้วพอการจัดพิธีผ่านพ้นไปในช่วงเช้า
ช่วงบ่ายชาวบ้านก็จะทำวงบายสี
มีอาหารคาวหวานสุราเครื่องถวายมาร่วม
แล้วก็จะร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนานล่ะค่ะ
ช่วงเย็นเนี่ยไฮไลท์ชาวบ้านมารวมตัวกัน
ทำพิธีตามโอกาสทั้งรับศิลป์รับพรรวมถึง
ร่วมพิธีขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่าง
ของคนในหมู่บ้านเพื่อให้คนคนนั้นเนี่ยนะ
กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินั่นเอง

และความเชื่อของคนในพื้นที่เรามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ย
เพื่อให้ดูว่าเออแต่ละพื้นที่เนี่ย
เขามีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันนะ
ดูแล้วยังไงซะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ขอบคุณ TikTok ที่ใช้ชื่อว่าจตุพรสองห้าสี่เจ็ดนะครับ
อีกหนึ่งพิธีค่ะคุณผู้ชม
เป็นพิธีแปลกของเจ้าเหนือเจ้า
พิธีนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงเจ้าพ่อนายเมือง
ฟังชื่อน่าสนใจนะเป็นยังไงไปดูบรรยากาศกันค่ะ
โอ้โหนี่ก็เป็นพิธี
ดูมีความเข้มขลังเหมือนกันนะคะ
ที่เห็นอยู่นี่คือพิธีเลี้ยงเจ้าพ่อนายเมืองค่ะ
เป็นพิธีกรรมแต่โบราณของคนทางเหนือ
โดยเฉพาะชาวล้านนานะพิธีกรรมเนี้ยจะเป็นการ
บูชาถวายแก่ผีเจ้าเมืองค่ะผีเจ้าที่เมือง
หรือว่าผีอารักษ์เมืองหลักเมือง
เชื่อกันว่าเป็นดวงวิญญาณของเจ้าเมือง
พอตายไปแล้วแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย
วิญญาณยังคงปกปักรักษาบ้านเมืองให้ลูกให้หลานอยู่นั่นเอง

เขาก็จะหาเรื่องงามยามดีมาทำพิธีถวายให้ ในพิธีจะมีทั้งเครื่องอาหารข้าวหวานสุราขาวและเครื่องประกอบพิธีและคนมาร่วมงานก็แต่งกายคล้ายกับนักรบในสมัยก่อน
ค่ะเนี่ยนะฮะก็มาร่วมพิธีกันแบบนี้แล้วก็มีการกล่าวคำและรำดาบถวายด้วย
เพื่อให้ผีเจ้าที่นายเมืองเนี่ยได้ปกปักรักษาลูกหลานสืบต่อไปนั่นเอง
ใช่แล้วนี่ไงก็เป็นอีกหนึ่งพิธีที่เราไม่ค่อยได้เห็นแหละนะคะ
เรื่องนี้ไปดูกันหน่อยอารมณ์เหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ที่จะต้องเลือกซ้ายหรือขวา
จะช่วยจะช่วยอะไรก่อนดีจะช่วยรถหรือจะช่วยตัวเราจากสิ่งที่
เกาะเกาะตัวอยู่แล้วมันจะหลุดเอ้าสรุปแล้วจะเอายังไงจะช่วยใช้ช่วยขวาดีครับ
อ้าวนี่ไงสุดท้ายเลือกแล้ว เลือกผ้าขาวม้าดีกว่า เลือกแล้วว่า

นี่ถ้าเกิดว่าเอาเนี่ยเห็นไหมคุณก็ รถมันไหลอะก็พยายามจะดึง
พยายามจะดึงแต่ในเมื่อมันดึงแล้วมันก็จะไปเอายังไงก็ไม่อยู่เออ
งั้นเกาะสิ่งที่อยู่ไว้ก่อน ไม่งั้นแล้วก็โอ้โหนึกได้ไง ก็คือผ้าขาวม้า
ที่หน้าบ้านมีกล้องวงจรปิดโอ้ไม่งั้นละอุ้ยคลิปนี้ไม่ได้ออกอากาศนะ
ถ้าผ้าขาวม้าหลุดอะ อ๋อมันจะมันจะเปิดเผยเกินไป อุ้ยคุณก็ช่างจิน
นาการเอางี้ละกันฝากเตือนกันเอาไว้นะฮะเพื่อป้องกันเนาะ
ดึงเบรกมือคุณอย่าไปคิดว่าเออแบบว่าขับรถเฮ้ยผมเกียร์ออโตเมติกค่ะ
เข้าที่ตัวพีอย่างเดียวจบเข้าใจมันอยู่แต่บางทีวันไหนเกิดมันไม่อยู่ล่ะ
เบรกมือนี่แหละครับชัวร์ที่สุด ต้องดึงเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
ถ้าเกิดว่านุ่งผ้าขาวม้าไม่ถนัดใส่เข็มขัดไว้ด้วยจะดีกว่ามั่นใจแน่นอนนะ
พอแล้วกลับมามาดูเรื่องที่เกิดขึ้นกลางสี่แยกกันหน่อยคุณชนะ
ดูคลิปนี้ให้เฝ้าระวังว่าอย่าประมาทเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดค่ะ
โอ้โห นี่อะชนเขาเต็มเต็ม ในคลิปจะเห็นว่ารถเก๋งคันสีดำเนี่ย ครับ
จอดรอเพื่อเลี้ยวตรงสี่แยกนะคะระหว่างที่เลี้ยวก็รีบพุ่งมาให้พ้นทาง
แต่จังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
ที่เขาขับขี่มาเนี่ยนะคะก็เลยชนเข้าไปแบบนี้ค่ะ
อาจจะเพราะรีบหรือยังไงไม่แน่ใจนะ
แต่ว่ามันก็ทำให้เกิดการชนกันเสียหายนะคะ ครับ
ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้จากคุณกฤษดาดอทสองด้วยนะคะ
นำมาเตือนภัยกันเพราะฉะนั้นขับขี่ระมัดระวังกันค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมมาในเบรกนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเหตุระทึก
ระทึกขนาดไหนไปดูกันครับ
อ้าวคุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วลองถามใจตัวเองด้วยว่า
ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้คุณจะทำยังไง นั่นสิ
คุณจะหลบซ้ายหรือคุณจะหลบขวาเนี่ยมันมันเหมือนไม่ให้ทางเราเลือกเลยครับ
แล้ว มันเร็วด้วย ทางก็ แคบเนาะ เออ เนี่ยคุณ ผู้ชม มันมันมันหนีไม่ออก ใช่ไหม แล้วเราก็ไม่รู้เลยนะว่ารถกระบะคันเนี้ย
เขาชำรุดหรือว่าเกิดเหตุอะไรกับรถของเขากันแน่
แบบนี้ครับคุณชิสาครับ น่ากลัวอันตรายที่สุดเลยนะคะ
ยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันให้ดีอย่าประมาททีเดียว

เอาละครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
และทุกข้อความมันดีต่อใจจริงส่งมาทางไลน์กันได้นะครับ
ก่อนจากลากันไปเรามีภาพน่ารักให้คุณผู้ชมได้ดู
เป็นภาพของน้องหมาเริงระบำ
จะร่าเริงเริงระบำขนาดไหนไปติดตามด้วยนะ
วันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ